คือต้องบอกว่าเป็นมือมีดใจบาปแล้วกัน
เขาเอามีดไปฟันหน้าผากฟันหน้าสุนัขจรจัด

คนเขาไปเห็นก็แหมมันก็สงสารเนอะ

ตอนนี้อาการก็ปลอดภัยนะฮะ

สุนัขจรจัดตัวนี้โอ้ยน่าสงสารทีเดียวครับ
ก็อยู่ในการดูแลของสัตวแพทย์คลินิกรักษาสัตว์ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
กำลังช่วยกันทำแผลให้กับชื่อว่าเจ้าวันเด็ก

เป็นสุนัขจรจัดเพศผู้ถูกมือมีดฟันเข้าที่หน้าผาก
แผลลุกลามไปถึงตาตาซ้ายมันบอดสนิทเลยครับ
ไปพบสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขพันธ์ไทยอายุสามปี

ก่อนวันเด็กหนึ่งวันก็ตั้งชื่อให้เลย

นะครับพร้อมนำตัวเจ้าวันเด็กส่งคลินิก
เพื่อรักษาแผลลึกสุดท้ายก็ตาซ้ายบอด
แล้วก็กำลังจะลามไปที่ตาขวา โดยสัตวแพทย์รักษาอาการจนปลอดภัย
แต่ว่าต้องทำความสะอาดแล้วก็ดูแลเจ้าวันเด็กต่อไปอีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการช่วยเหลือเขาขอมาแบบนี้เลยครับ
ต้องการช่วยเหลือเจ้าวันเด็กสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่นายนิคมพ่วงหงษ์
หมายเลขโทรศัพท์ปรากฏบนหน้าจอแล้วนะครับ
ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สาม สี่ หรือโอนเงินผ่านบัญชีของธนาคารกรุงไทยก็ขึ้นให้ที่หน้าจอ
สาขาสวรรคโลกชื่อบัญชีพิทักษ์ประชากู้ภัยเลขที่บัญชี หก
ปรากฏบนหน้าจอจดไม่ทันก็แคปและถ่ายไว้นะฮะ
แล้วก็สามารถไปช่วยเจ้าวันเด็กได้นะครับ